คุณฮะจากกรณีหวย๓๐ล้าน

ก็ยังต้องติดตามความคืบหน้าอยู่เรื่อยแหละ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยเนี่ย
เขาก็ต้องไปตรวจสอบคดีอื่น
ที่บอกว่ามีลักษณะคดีคล้ายกัน
กับหวยสามสิบล้านคือประมาณห้าคดี
คดีที่สำคัญที่เราจะต้องติดตามความคืบหน้า
นั่นก็คือคดีหวยหกล้านของคุณยายประดับที่สุพรรณบุรี ครับ
และอีกหวยหนึ่งคือหวยคำชโนธนะฮะ
ที่มีคุณป้าติ้นหรือป้าเรวดี

หวยคำชโนธก็มีชื่อของจรูน

ที่หวยหกล้านของคุณยายประดับกันก่อนนะครับ

ลงพื้นที่ที่วัดบางขวาก
อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
จุดที่คุณยายประดับจันอ่วม
ได้บอกว่าลอตเตอรี่หมายเลขสี่

วันที่ย้ายมาช่วยงานศพญาติที่วัดแห่งนี้
จากการสอบถามนางกัญญาหรือว่าป้าตุ่ม

ยืนยันนะครับว่าคุณยายประดับเอาลอตเตอรี่ออกมาโชว์

แล้วก็ป้าตุ่มก็เห็นเลขดังกล่าว

จากนั้นคุณยายประดับตามภาษาคนแก่นะ

คุณยายก็ยัดไว้ในยกทรง
ป้าตุ่มเห็นว่าคุณยายัดไว้ที่ยกส่ง

ตอนหลังพบว่าเสื้อชั้นในหรือยกทรงของคุณยายประดับ

บอกคุณยายจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยได้ไหมนะครับ

ก็เลยลองนำลอตเตอรี่ชูให้ดู
ในระยะห่างตามที่ป้าตุ่มบอก
ดูซิว่าป้าตุ่มเห็นไหม

ปรากฏว่าป้าตุ่มมองเห็นเลข
เท่ากับสายตาป้าตุ่มกับระยะที่
ตุ่มกับคุณยายประดับอยู่ห่างกัน
เห็นเลขได้อย่างชัดเจนนะครับ
หลังจากที่ทราบว่าลอตเตอรี่หายไป
ทางคุณยายทางป้าตุม

ก็พากันตามหาจนทั่วงาน
โดยเฉพาะจุดที่คุณยายประดับเดินไปเดินมา
ระหว่างครัวกับสาราธรรมสังเวศ
ผ่านทางเดินลานคอนกรีตหน้าห้องน้ำ
ก็ไม่พบหมายถึงในตอนนั้นนะครับ
ตรงจุดนี้เองแม้มีกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็แสดงให้เห็นว่ายายประดับเดินไปมาตรงนี้จริง

ที่สำคัญภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานชัดเจนว่านางพรทิพย์
มาเก็บลอตเตอรี่ตรงจุดไหนจุด

และตำรวจออกหมายจับอยู่ในขณะนี้
แล้วก็หนีไปต่างประเทศแล้ว

ก็อยู่ภายในงานนี้จริงนะครับ

ก็บอกศูนย์ศูนย์ห้า
เราก็เห็นยายเขาก็ส่งให้ดูเราก็เห็น
และลอตเตอรี่ยายเขาก็เขาก็รูดซิป
มันเป็นเสื้อคอยกทรงนั่นแหละแต่ตัวมันยาว

แล้วยายเขาก็รูดซิปแล้วก็ใส่ลงไป

ยายก็เอาข้อ

ลับมาหวยหายแล้ว หายายเขาก็ก็ดูรูปซีดใหม่

ค่ะ ฟังค่ะ ยายก็ถามหา
ทั้งงานเลยถามข้างในนี่ทั่วหมดแล้วก็ไปถามหาข้างในโน่น

แล้วก็กรณีที่ลูกสาวของคุณยายประดับสงสัยว่า
ลอตเตอรี่ถูกรางวัลตำรวจยึดไว้แล้ว
แต่ทำไมยังมอบกลับไปให้นางพรทิพย์

ทำไมไม่เห็นอายัดทรัพย์ไว้เลย
เหมือนคดีหวย๓๐ล้านของครูปรีชา

นะก็รู้อยู่นี่ว่ากำลังทำคดีอยู่

จนปล่อยให้เขานู่นไปต่างประเทศไปเนเทอร์แลนด์

ถามไปเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า

หากศาลจะให้ตำรวจไปชี้แจงในประเด็นที่ญาติสงสัย
ก็จะไปชี้แจงในชั้นศาลเท่านั้น
ผมขอไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
อกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังไปสอบถามเรื่องนี้
กับพ่อและแม่ของนางพรทิพย์
ซึ่งทั้งคู่ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพ
แต่ก็พูดคุยกับสื่อยอมพูดคุยกับสื่อ
ผู้เป็นพ่อบอกว่าตอนนี้ยังขายของชำตามปกติ
รับว่ามีเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปราม

แต่ก็ไม่ได้ยึดอะไรไปตามที่ชาวบ้านร่ำลือกัน
ว่าคงมาตรวจสอบว่าลูกสาวอยู่ที่บ้านหรือไม่

เหมือนที่ทางชาวบ้านแถวนี้เขาพูดกันไปนะ
เห็นไหมตำรวจเข้ามายึดทรัพย์ไปหมดแล้ว
ยืนยันนะครับว่าลูกไม่อยู่บ้าน

เพราะลูกโตแล้วไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่าง

เรื่องนี้ขอให้ไปตามกับทางตำรวจ
ขอให้เป็นเรื่องของกฎหมาย

พ่อบอกว่าไม่ต้องตามมาที่บ้านแล้วนะ
เพราะว่าพ่อแม่ไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องของนางพรทิพย์เป็นเรื่องของลูกสาว
เป็นเรื่องของคดีเป็นเรื่องของกฎหมาย
ไปตามเอาที่ตำรวจครับ
จบไปสำหรับหนึ่งคดี

แต่เรายังคงต้องตามต่อสำหรับคดีนี้

เกิดขึ้นคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อน

ที่ไหนเนี่ย อันนี้หวยคำชโนธใช่ไหม

สำหรับหวยคำชโนธนี่นะคะเป็นเรื่องราว
ระหว่างคุณเรวดีกับคุณจรูนเป็นเพื่อนกัน
พากันไปเที่ยวที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็บอกไปซื้อหวยตั้งแต่เดือนเมษายน

และบอกว่าถูกเพื่อน
ก็คือนางจรูนยักยอก

เรื่องนี้นะคะการสืบสวนสอบสวนของ
ตำรวจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี

เชื่อได้ว่านางเรวดีไม่ได้ถูกหวย

ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับนางเรวดี

ขอให้สำนวนเสร็จก่อนถึงจะ
ดำเนินการต่อไปนี่เป็นผลสรุปออกมา

คือคดี หวยคำชโนธเนี่ย จังหวัดอุดรธานี

ต้องแก้เงื่อนต้องแก้ปมกันให้ชัดเจน

แต่ทีนี้อยากจะโอนมาให้
กองปราบทำเหมือนคดีอื่น

ตอนนี้นะคะพลตำรวจโทษธิติราชนองหาน
พิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาอนุมัติการสอบสวนคดีนี้แล้วนะคะ
ก็คือที่นางเรวดีหาแก้ว
ในคดีตกหวยพื้นที่สถานีตำรวจนครบานประเวศ
และสถานีตำรวจภูทรดงเย็นจังหวัดอุดรธานี
มาอยู่ในหน้าที่ของกองบังคับการปราบรามแล้ว
ล่าสุดกองปราบตั้งคณะทำงานขึ้นมาร่วมกัน
หนึ่ง ชุดด้วยกัน คือกองกำกับการ หนึ่ง และกองกำกับ สาม
ร่วมกันสืบสวนสอบสวนในคดีนี้
แล้วก็หาหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติม
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าคดีนี้

ขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ที่คำชโนธอุดรธานีไปตามหาคนที่ขายลอตเตอรี่
เพราะคดีนี้มันมีข้อสงสัยหลายอย่าง
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านที่นางเรวดีบอกว่าถูกเนี่ย
ซื้อมาจากจุดนี้จริงหรือเปล่า

เราก็ไปตามหานะตามที่นางเรวดีกล่าวอ้างว่านางเรวดีเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่มาจากนายสมจิตแสงดี
ที่ขายลอตเตอรี่อยู่ที่คำชโนธนี้
เราก็เลยไปพบกับนายสมจิตใช่ไหม
ใช่ค่ะจากการไปพบกับนายสมจิต
นายสมจิตบอกว่าตัวเองถูกนางเรวดีมาตามหา
เพื่อให้ไปเป็นพยานในคดีหวยจริง

มาบอกว่าตัวเองถูกหวยสามสิบล้าน

ใช่เรวดีบอกแบบนี้
นายสมจิตก็บอกว่ายืนยันผมไม่มีต้นคั่วนะที่มันถูก
เพราะว่าเวลาคนขายเนี่ยถ้าสมมุติคนที่มาซื้อ
และถูกเขาจะรู้เลยเพราะเขามีต้นคั่ว

ลอตเตอรี่จากแผงผมเนี่ยมีคนถูก สามสิบ ล้าน

แผงผมไม่มีหวยชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นอย่างแน่นอน

แต่นางเรวดียังยืนยันว่าใช่

เพราะว่าเดินหาคนขายหลายวันแล้ว

พี่สมจิตเขาก็เลยแนะนำนางเรวดีบอก

ไปเดินดูคนขายใหม่อีกสักครั้งไหม

มีแผงลอตเตอรี่ตั้งประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย แผง

ทำไมมาจดจ้องอยู่ที่ผมคนเดียว
คือคุณสมจิตนี่บอกว่าในงวดนั้นน่ะ
เดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แผงของเขามีถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะ

แต่ไม่ปรากฏว่ามีคนถูก สามสิบ ล้านบาท
เขายืนยันกับคุณเรวดีไปแล้วไปหาคนอื่นเถอะ

แต่ปรากฏว่านางเรวดีบอกว่า
เดี๋ยวฉันเสนอเงินให้หนึ่งล้านบาทไหม
หากหาต้นคั่วมายืนยันได้

ผมจะไปหาต้นคั่วที่ไหนมาได้อย่างไร

หวยชุดมาจากหลายที่ก่อนจะมารวมเป็นชุดได้
ส่วนหวยเล่มสามารถหาต้นคั่วได้
แต่ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าจะไม่ชอบเก็บไว้

จากนั้นนางเรวดีโทรศัพท์กลับมาหาพี่สมจิตอีกวันละหลาย

เกลี้ยกล่อมให้พี่สมจิตยืนยันว่า
เป็นคนขายหวยชุดให้กับดิฉันและกลุ่มเพื่อน
แต่พี่สมจิตก็บอกก็ยืนยันไม่ได้จริง

ไม่อยากคุยแล้วก็เลยส่งโทรศัพท์ให้พันรยาคุยต่อ

เป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองก่อนเลยนะ
ว่าผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

ผมไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับคดีแบบนี้
เดี๋ยวไม่งั้นก็จะโอ้โหเหมือนคดีหวยสามสิบล้าน
แต่ในขณะเดียวกันนางเรวดีก็ไปแจ้งความนะ

ก็คือนางจรูนว่ายักยอกทรัพย์
นี้ก็คือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลสามสิบล้านบาท

กล่าวว่าหลังรับแจ้งความจากนางเรวดี

อายการมีความเห็นว่าเป็นการแจ้งความผิดท้องที่
เนื่องจากการซื้อลอตเตอรี่ที่คำชโนธยังไม่มีความผิดเกิดขึ้น

ในขณะนั้นนะคะจึงได้สอบถามผู้เสียหายว่า
ขณะรู้ตัวว่าถูกยักยอกลอตเตอรี่
ว่าอยู่ในพื้นที่ตำรวจนครบานบางชัน
ตำรวจโอนสำนวนให้สนบางชันดำเนินการ
ซึ่งหลังจากกองปราบรามรับโอนสำนวนแล้ว
จะเป็นอำนาจของกองปราบในการทำคดีต่อไป

เพราะว่าเรื่องนี้ในเบื้องต้นเลย
เรวดีไปแจ้งความไว้ที่สนบางชันไว้ก่อนเลยในครั้งแรก

ก็เลยต้องกลับไปที่ต้นเรื่องก็คือที่สนบางชันก่อน
กองปราบถึงจะรับเรื่องมาทำต่อได้นะครับ
ตำรวจบอกว่าพร้อมสืบสวนสอบสวนเส้นทางลอตเตอรี่
เลขชุดที่นางเรวดีอ้างว่าได้ลงมือชื่อสลักด้านหลังสลาก
พบว่าเลขชุดดังกล่าวมีชาวบ้านในอำเภอหนองบัวซอ
จังหวัดอุดรธานีเอาไปขึ้นรางวัล
ไม่มีการลงลายมือชื่อหลังสลาก

ก็ไม่มีการขูดหรือการขีดค่าแต่อย่างใด
แล้วก็ได้ตรวจสอบผู้นำสลากเลขชุดเก้าถึง

พบว่ามี ห้า พื้นที่ด้วยกันนะคะ

สะแก้วระยองสุพรรณบุรีนครศรีธรรมราช
และนครพระนครศรีอยุธยา
ทั้งหมดตำรวจตรวจสอบไป

พบว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่น่าจะเป็นความจริง
ตามที่นางสาวเรวดีกล่าวอ้างมา
แต่อย่างไรก็ตามกองปราบจะรับหน้าที่
เพื่อทำเรื่องนี้ให้กระจ่างต่อไป
เรื่องต้นก็คือในพื้นที่เขายืนยันว่านางเรวดีไม่น่าจะเป็นเจ้าของสลาก

นี่แหละถึงได้บอกว่าเรื่องนี้ต้องแก้มัดเป็นเปราะไปนะฮะ